เมื่อเช้านี้ไม่กี่นาทีก่อนพี่เบิร์ต
นี่ไปตั้งแต่เช้าแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะเพราะอะไรล่ะ
ไปตรวจพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพรบการพนัน
แล้วก็ไปหมู่บ้านบิ๊กโจ๊กที่อยู่ตรงซอยวิภาวดีหกสิบ

จะไปหาเส้นทางการเงินว่ามันจะไปเกี่ยวข้อง
มันจะไปเชื่อมโยงกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ไหม
เพราะว่าเห็นรายงานว่าจากการตรวจค้นเนี่ย
เครือข่ายร่วมกับตำรวจพลเรือนกว่าสิบคน
แล้วในจำนวนนี้มีตำรวจระดับศัลยบัตร

แล้วเมื่อเช้าที่ไปค้นเนี่ยนะคะเมื่อกี้เห็นภาพแล้ว
คือตัวรองโจ๊กเองยังอยู่ในชุดนอนยังยืดอยู่เลยค่ะ

แล้วท่านก็ปฏิเสธการเข้าตรวจค้นนะคะ

แล้วตอนนี้นะกำลังรอให้ทางผู้การตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะคะ
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชา
เข้ามาเจรจาขอตรวจค้น

วันนี้ติดตามความคืบหน้าข่าวนี้ตลอดทั้งวันใช่
อย่าเปลี่ยนช่องจากไทยรัฐทีวีและอย่าลืมนะคุณผู้ชม
วันพุธนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน นัดประชุมข้าราชการตำรวจกตร. อืมค่ะ
แล้ววาระสำคัญคือการเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่แหละครับ
ใช่ค่ะถึงบอกไงเป็นคดีใหญ่สะเทือนจริง